จากอิทธิพลพายุไต้ฝุ่นคามูรินะคะที่ขึ้นทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์เมื่อคืนที่ผ่านมา
ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันกีฬาซีเกมหลายๆชนิดกีฬาที่บอกไปแล้วนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะทีมชาติไทยชุดซีเกมมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันเจอกับสปป.ลาวนะคะ
ที่สนามวิชาแมโมเรียลเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
หรือว่าบ่ายสามโมงตรงตามเวลาประเทศไทยนะคะ

ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นก็เริ่มมีตกลงมาบ้างแล้วนะคะ
แล้วก็น่าจะตกหนักอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเวลาสี่ทุ่มเลยด้วยค่ะ
ทำให้มีแนวโน้มว่าหากฝนตกลงมาแล้วก็มีฟ้าผ่า

ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันกำลังประเมินสถานการณ์
แต่ที่การประกาศล่าสุดของฝ่ายจัดการแข่งขันก็คือเวลา
โมงตามเวลาบ้านเราหรือว่า สิบเอ็ด โมงตามเวลาท้องถิ่น

ถ้าเกิดว่า ได้แข่งขันตามปกตินะคะ
สุภโชคสารชาติที่ต้องเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้าย
เกมที่เจอกับสิงคโปร์ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
พร้อมที่จะลงสนามเกมวันนี้นะคะ
แล้วก็คาดการณ์ว่าอากิระนิชิโนจะหมุนเวียนผู้เล่น
จากเกมนัดที่ชนะสิงคโปร์ สามประตูต่อศูนย์
โดยเลือกผู้เล่นชุดที่พร้อมและสมบูรณ์ที่สุด
ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะคะ
จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ค่ะ
ผู้รักษาประตูนะคะกรพัฒนารีจันทร์ค่ะ
แบ็กซ้ายจะเป็นจตุรพัฒน์สัตธรรม
แบ็คขวาเป็นสรายุทธ์สมพิมพ์นะคะ

เป็นสลิงคานพรมสุภะแล้วก็ชาติชัยแสงดาวค่ะ
กองกลางตัวรับสองคนเป็นฉัดมงคลทองคีรี

ทางซ้ายนะคะจะเป็นอานนท์อามรเลิศศักดิ์
ด้านขวาจะเป็นเจริญศักดิ์วงกร
และตรงกลางเป็นสิทธิโชคพาโส
กองหน้าฝากความหวังไว้ที่สุภชัยใจเด็ดค่ะ